ยังเป็นหนอหรืออาย อะไรนะ เจ้าเจ้าลองเพลงหยัง

ร้องเพลงมาแบบนี้ก็เลยอยากถามว่าคุณผู้ชมกินข้าวหรือยัง

ของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหลี
เธอจะพาไปกินส้มซำคุณผู้ชมฝ่าหรืออีกใครที่ไหน
แม่น้อยโพงามของเรานี่แหละไปกันเลยไหม
เรือนขวัญพาไปเองไปโลดด้วยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ตำนานสากบินคกบินแม่น้อยโพงาม
สวัสดีไทยรัฐค่ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งแซ่บแซ่บ

ก็คือเล่นละครกับบทบาทยายดวงในหมอลำซัมเมอร์ปี สองพัน
ที่มีการจับครกจับสากโชว์ลีลาการตำส้มตำในละครนั่นเองจ้า
เรียกว่าเป็นบทบาทการแสดงอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับแม่น้อยโพงามเลยทีเดียว
ซึ่งละครเรื่องนี้นอกจากลีลาการตำส้มตำจะสร้างชื่อให้กับแม่น้อยแล้ว
แม่น้อยยังโชว์พลังเสียงร้องเพลงประกอบละครอีกด้วย
ซึ่งเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองลูกเล็กเด็กแดงร้องกันได้หมด

ส้มตำสร้างชื่อเสียงในละครแล้วยังนำไปสู่การเปิดร้านส้มตำครัวโพงาม
ซึ่งเป็นร้านที่แม่น้อยรักอย่างมากค่ะ
และก็เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับแม่น้อยอีกหนึ่งช่องทาง

ด้วยการเดินเข้าออกของลูกค้าที่แน่นทุกวันเลย
เรียกว่าหัวกระดายร้านไม่เคยแห้งเลยล่ะค่ะ
แถมยังขยายธุรกิจด้วยการไปเปิดร้านตามสถานที่ต่างที่มีการจัดงานอีกด้วย
โอ้โห แบบนี้คุณแม่น้อยจะวางครกวางสากได้จริงเหรอคะเนี่ย

ไหนบอกว่าจะวางคกวางสากฉันจะเลิกตำ

แม่เนี่ยชอบโหมแรงอะ

ประกันเขาจ่ายเพราะเธอจ่ายให้ประกันแล้ว

แม่ ตะหลิวตำไทยสามครก

เป็นยังไงล่ะคะจะวางได้ยังไงครกกระสาก
ขนาดยืนสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาสั่งตำปู
เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาสั่งส้มตำไทย

ส่วนเมนูฮิตขายดิบขายดี
ประจำร้านก็คือส้มตำไทย
วัตถุดิบต่างแม่น้อยเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี
เกรดพรีเมียมดีทั้งนั้น
สมกับคติประจำร้านแม่เขาเลยค่ะ
อร่อยหลักล้าน ราคาหลักสิบ
เพราะทุกเมนูของแม่อยู่ที่ราคาหลักสิบเท่านั้นจ้า
กุ้งก็ต้องใช้กิโลละพันนะคะ
ไม่ได้นะครับตัวใหญ่นะต้องตัวใหญ่เป้งๆ

กินให้ มาจากแม่น้ำอลาสก้าเลยไหมคะ?

นี่มะเขือเทศนี่ไม่ธรรมดานะแม่ จ้ะไม่ได้
มะเขือเทศนี่นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะแม่ ประเท

ฝักยาวนี่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆเพราะต้องหั่นเฉลียง
ทำไมแม่ เพราะว่าผู้สูงอายุท่านอาจจะเคี้ยวแบบกรวบๆอย่างนั้นไม่ได้ฟันก็นั่น
อีกในหนึ่งก็คือแบบบางทีมีมาลงแมลงหรือหนอนอยู่ข้างในเราก็เห็นเราก็ตัดทิ้งได้
ใช่หรือเปล่า เอาก็ดูซะก่อน
ซอยเยอะจะได้ประหยัดหรือเปล่า

เพื่อไม่ให้เสียเวลาหลังจากทำการล้วงสูตรลับสูตรเด็ดของยายดวง
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่น้อยมาแล้ว
ก็ขอโชว์ฝีมือการตำส้มตำให้คุณแม่น้อยได้ทานบ้าง
อันคอยเป็นคนอีสานขอโซ่ฝีมือตำปูปลาร้า
เพราะข่อยมักกินแห้งแห้ง
อย่าว่าวหลายครกมาสากพร้อม
จวดๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป
อย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดี
มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี่
ที่สำคัญอย่าลืมของเด็ดของดี
น้ำปลาร้าน้อยโพงามด้วยเด้อ
อุ๊ยพูดไปแล้วก็เขินฝีมือดีเหมือนกันนะเราเนี่ย
ตำเก่งแบบนี้ก็บอกแล้วว่าคอยเป็นคนอีสาน

ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงไปฟังเชฟแม่น้อยดีกว่าค่ะ

เอากันจริงนะอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็จะบอกเลย

มาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็มาสอนขวัญตำส้มตำด้วย
ขอให้ไทยรัฐเป็นเป็น
ทำรายการให้คู่กับพี่น้องชาวไทยตลอดไป

สาธุค่ะแม่ค่ะ โครงการยอดเยี่ยมค่ะ

เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอยากรู้ว่าเธอหมดไปหนึ่งสกรูปเนี่ยร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ย

ประมาณ สี่ห้า เพลงได้ โอ้โหพูดก็เหนื่อยแล้วเต้นเหนื่อยกว่าคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันว่า
เธอกินน่าจะเหนื่อยที่สุด แต่ว่า confirm เลยนะคะทุก
ของแม่น้อยเนี่ยคือสดสะอาด

กำลังซ่อมแซมอยู่นะคะทักทายผ่านหน้าจอกันได้นะจ๊ะ